ทุกผู้ชมครับมีความคืบหน้าคดีน้องชมพู่นะฮะ
น้องชมพู่เด็กหญิงแห่งบ้านกกอกที่มุกดาหารก็อย่างที่ทราบนะครับ
ผู้ที่ถูกแจ้งข้อหาแล้วก็เป็นผู้ต้องหาหลักในคดีก็คือนายชัยพลวิพา
หรือว่าลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่
คือล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเพิ่งถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม
ข้อหานักถึงขั้นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ

แต่วันนี้เนี่ยมีรายงานว่าพนักงานสอบสวนเตรียมจะเรียกป้าแตน
นางสาวสมพรหลาโพภรรยาของนายชัยพลซึ่งก็เป็นป้าแท้ๆของน้องชมพู่
ไปแจ้งข้อหาด้วยนะครับ ก็จะมีข้อหาเกี่ยวกับกระทำการใดๆกับศพ
เพื่อทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปนี่นะฮะเป็นข้อหาที่มีรายงานว่าจะถูกแจ้งนะครับ
มีรายงานว่าพนักงานอายการจังหวัดมุกดาหารพิจารณาแล้วเห็นว่า
คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ปรากฏพยานหลักฐานและพฤติการในสำนวนการสอบสวน
มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าป้าแตนร่วมกระทำผิดกับลุงพลที่เป็นผู้ต้องหา
โดยร่วมกันกระทำการใดแก่ศพของน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ
ประการที่น่าจะทำให้การชนสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
ซึ่งกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็จะมีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปี
ปรับตั้งแต่หนึ่งหมื่นถึงสี่หมื่นบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ
หรือถ้ากระทำผิดดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำโดยทุจริตเพื่ออำพลางคดีเนี่ย ก็จะมีโทษเนี่ยเป็นสองเท่าของโทษที่กำหนดไว้ด้วย
ส่วนเรื่องความผิดที่เกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ย
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะรายงานข่าวระบุว่าพนักงานสืบสวนสอบสวนของสพกกตูม
จะเรียกป้าแตนมารับทราบข้อกล่าวหาวันที่สี่กันยายนนะครับ นี่นะฮะส่วนป้าแตนวันนี้ก็ไปเถียงนาของตาชาญกับยายสมควร
เอาไปให้เซ็น นะเป็นหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา ค่ะ
นี่ฮะ ซึ่งป้าแตนบอกว่าหลังจากมีข่าวลือว่าจะมีหมายจับ
สุดท้ายก็เป็นเรื่องจริง และพร้อมจะไปพบพนักงานสอบสวน
ตามเวลาที่นัด ลุงพลป้าแตนบอกว่ามันไม่เกินความคาดหมายมาก
นักเพราะหลังจากลุงพลถูกหมายจับถูกแจ้งข้อหาก็คิดไว้
แล้วต้องมีอะไรเกิดขึ้นมากกว่านี้แต่คิดไม่ถึงว่าวันนี้เนี่ย
จะเป็นป้าแตนก็คือเมียของลุงพลโดนหางเลขไปด้วย แต่สุดท้าย
เขาบอกว่ายังไงเขาก็ไม่เครียดนะ ค่ะ พอจะเดานะคะว่าตั้งแต่ลุงมีหมายมีอะไรมานะคะอะไรมันจะเกิด
กับเรานะคะ แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนก็ อืม เฮ้ยลืมตานิด
นึงนะคะ ทำอะไรก็ให้ลืมตานิดนึงเราคือประชาชนตาดำนะ
นะคะ เราไม่เป็นห่วงอะไรหรอกค่ะทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคน โอ้ ดันดันให้ถึงหนึ่งหมื่นเลยครับ
นะเข้ามาดูมาฟังกันนะครับ วันนี้แพ็คคู่ครับ มาแบบปลาท่องโก
เขาถามว่าลุงมีรู้สึกมีความเครียดไหมไม่เครียดครับ ไม่ต้องบอกอย่างนั้นบอกเขาว่าให้
ทุกคนก็จะบอกว่าให้ลุงบอกว่าเครียดไม่ใช่ว่าไม่เครียด เราโดนคดีเราต้องเครียด
แต่เราไม่ได้บ้าไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น อ่าความเคลื่อนไหวล่าสุดคดีน้องชมพู่ ค่ะ